กระโดดลงแม่น้ำปิงว่ายน้ำหนี

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านหลังนึงค่ะ

ดังขึ้นสองนัด แล้วก็เห็นภาพนายหวังเสี่ยวยี่ ชาวจีนวิ่งหนีไปเนี่ยคนเสื้อสีแดงๆอะค่ะ วิ่งหนีไปเพื่อเอาชีวิตรอด เพราะว่าถูกนางสาวสี่มินเป็นชาวจีนเหมือนกัน ไล่ยิงใส่ เขาบาดเจ็บ อ่า
โดนยิงเข้าบ้านท้ายไปด้วยแล้วมีผู้ชายอีกคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ตามไปดู ต่อมานะคะก็จะเห็นช่วงเที่ยงมีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านสเต็กภาพนี้ค่ะ ครับ
แม่น้ำปิงค่ะ ในหวังเสี่ยวยี่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำปิงค่ะ
พี่อุ๋ย หนีตาย แม่น้ำหุยลึกสี่เมตร หุย เหรอ
กว้างเป็นร้อยเมตร คนเสื้อแดงแดงที่วิ่งหนีเมื่อกี้เหรอ
ใช่คนเดียวกันในหวัง มากระโดดน้ำวิ่งเอ้ยว่ายน้ำต่อ
ใช่ค่ะ เพื่อจะเอาชีวิตรอดนะคะ เนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะในหวัง อุ้ย โอ้โห
เดี๋ยวจะเห็นภาพอีกมุมนึงนะคะ มานั่งถอดเสื้ออยู่หน้าร้านซักรีด ครับ
เพราะว่าว่ายน้ำข้ามแม่น้ำปิงมาแล้ว ข้ามแม่น้ำมาแล้วค่ะ โอ้โห
คุณผู้ชมค่ะ นี่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำปิงเลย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

เขากำลังจะหนีข้ามลำน้ำโขงกลับจีนค่ะ ไปจับได้ซะก่อน อ่า
ตำรวจเลยนำตัวทั้งสองคนนี้ไปสอบปากคำที่สพแม่ปิง
แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันกันโชคทรัพย์
เรื่องของการครอบครองปืนและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตรวจสอบประวัติการเดินทางเข้าประเทศไทยนางสาวสี่มินเนี่ยมาจากจีนกับมากับสามีนะคะ
สามีกลับจีนไปแล้วค่ะแล้วก็วีซ่าขาดด้วยอยู่แบบ overstay ในเมืองไทย
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ที่สพแม่ปิงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะสอบปากคำนางสาวลี่มินนะคะ
ก็ใช้เวลาสอบปากคำเป็นชั่วโมง แล้วก็มาให้ข้อมูลว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่าย
ให้ข้อมูลไม่ตรงกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงเป็นมาเฟียอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ามีข่าวเหมือนกับเป็นเรื่องของมาเฟียใช่ไหม ตำรวจบอกว่าฝ่ายไหนมาเฟียยังไม่รู้เลย อ่า
ต่างฝ่ายต่างให้ข้อมูลไม่ตรงกันค่ะคำถามคือแล้วทำไมต้องถึงขั้นยิงกันด้วย
ทำไมต้องยิงกันขนาดนั้น ตัวนางสาวลี่มินให้ข้อมูลว่าก็โมโหบันดาลโทสะ
ทะเลาะกันเรื่องซื้อถ้วยชามนั่นแหละ คือเหมือนแบบบังคับจะให้ซื้ออีกคนหนึ่งไม่ยอมซื้อ
คุยกันไปคุยกันมาทะเลาะกันตกลงกันไม่ได้ ยิงใส่กันเองเลยค่ะอืม
แต่ตำรวจบอกว่าไอ้เรื่องซื้อถ้วยชามแค่เนี้ยเหรอ นั่นน่ะสิ
ถึงขั้นยิงใส่กันขนาดนี้เลยเหรอ
ตำรวจไม่เชื่อนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายก็ให้ข้อมูลที่เข้าข้างตัวเองอะ
ครับ ส่วนปืนและรถกระบะที่ใช้หลบหนีเป็นของเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ตอนนี้กันไว้เป็นพยานก่อนนะคะไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขนาดไหนนะคะ
ในส่วนของเจ้าของบ้านถ้าเกี่ยวก็จะต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีด้วย
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่กันก่อนค่ะ แต่สรุปได้ในประเด็นที่
ก่อเหตุเนี่ยครับเป็นการทะเลาะกันนะครับ
ในเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายของนะครับแล้วก็ บันดาลโทสะนะครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบนะครับยังไม่พบว่าเป็นมาเฟียหรือเป็นการ
เรียกค่าไถ่ตามที่เป็นข่าวนะครับ